น่าเสียดายงานวิ่งการกุศลของพี่แกนั้นต้อง
พับไปก่อนโปรเจกต์ต้องพับไปก่อนเนื่องจากโควิด สิบเก้า เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าน้ำใจยังคงมีอยู่นะคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะเดินทางไปมอบรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด

แบ่งให้กับสาธารณสุข สิบเอ็ด แห่งในอำเภอจังหวัดกระบี่

เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อตุ่มน้ำพอง
แล้วก็โควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ
ขอโทษนักวิ่ง
ขอโทษทุกคนที่ ทำบุญทำกุศลมา

แต่ ด้วยเหตุสุดวิสัยครับ

ได้บุญครับ

ท่านทำมาผมบอกเลยว่า ท่านทำบุญเรียบร้อยวันนี้ผมจะส่งมอบ

แต่ว่าพยายามหาเงินรักษานะผู้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปด้วยนะคะ ใช่ค่ะ